เป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดสตูนจะเป็นอะไรไปดูกันก่อนเลย
นี่ฉีกเป็นเส้นเลยนะเนี่ย
ดูซิขั้นตอนการทำมันเป็นเมนูที่กินแล้วเนี่ยจะคุยเก่ง

อะไรอย่างนี้ไหม คืออะไรเนี่ย
ลืมมันไปมันคือไก่ฝอย

ฝอยค่ะฉีกเป็นเส้นเป็นฝอยนี่แหละ
เป็นฝีมือของน้องเยาวชนในพื้นที่อำเภอควนกาหลงค่ะ
วิธีทำไม่ยากคุณผู้ชมคะก็เพียงแค่นำไก่มาต้มหรือเอามานึ่ง
เสร็จแล้วเราก็มาฉีกเป็นเส้นใช่ไหม

ตอนที่ใช้เวลานานที่สุดคือตอนฉีกนี่แหละ
ฉีกให้มันเป็นเส้นละเอียดให้มันเป็นฝอยได้มากที่
กว่ามันจะฉีกได้เยอะขนาดนี้มันหมดไปเยอะค่ะ

ไม่ได้สิกระบวนการทำก็ต้องสะอาดก็ต้องฉีกแล้วก็ต้องใส่ถุงไม้ถุงมืออย่างนี้
เป็นน้องใบตองก็ฉีกไปหิวไปแล้วครับ
ฉีกไปมือข้างหนึ่งวางลงข้างหนึ่งเข้าปาก
มันมีเคล็ดลับอยู่คือต้องฉีกให้เป็นชิ้นอย่างนี้ชิ้นใหญ่เกินก็ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเป็นชิ้นเล็กให้สมชื่อไงคะคุณ
แล้วก็ต้องมีการนำส่วนผสมต่างทั้งน้ำตาลทราย
ตามสัดส่วนคือไก่หนึ่งกิโลน้ำตาลทรายสี่ขีดมาคลุกเคล้า
เติมเกลือนิดหน่อยเอาหอมแดงมาหั่นเป็นฝอยคลุกเข้าเข้าด้วยกัน
แล้วก็ทอดลงไปในน้ำมันที่ตั้งไฟจนร้อนนี่นะคะ
นี่ออกมาคุณคิดดูสิหอม โอ้โหกรอบข้าวเหนียวร้อนหน่อยนะ
เป็นอาหารเช้าแล้วพอทำเป็นไก่ฝอยทอดแบบนี้
เก็บได้นานถึงสิบห้าวันเลยนะคะคุณ ราคาขายในตลาดก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
โดยน้องเยาวชนที่เขาร่วมโครงการก็จะนำใส่ถุงไปขายตามร้าน
แล้วก็ตามโรงเรียนต่างโดยจะขายอยู่ที่ถุงละสามสิบห้าบาท
เป็นอีกหนึ่งช่องทางการสร้างรายได้ให้กับน้องแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์น้องใหม่มาแรงของอำเภอควนกาหลง
จากโครงการฝึกอบรมและพัฒนาอาชีพจังหวัดสตูนนะคะ
เพราะฉะนั้นใครไปเที่ยวสตูนอย่าลืมของฝาก
ไก่ฝอยไก่ฝอยติดไม้ติดมือกลับมาบ้านด้วยนะคะ
ดีนะจังหวัดสตูนเนี่ยเขามีการทำอาหารแบบหลากหลายชนิดเหมือนกันเนาะ
นมโบราณก็เยอะอาหารที่เราไม่ค่อยได้ทานกันก็มีเยอะเหมือนกันเหมือนกัน
รื้อฟื้นแล้วก็ทำให้เด็กเยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงวิธีการทำอาหารแบบสมัยโบราณ